หรือไม่ก็มีพฤติกรรมแปลกเหมือนกัน

ชาวบ้านที่สมุทรปราการเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เป็นพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นที่มีการรับน้องแบบแปลก
ที่บริเวณขนเพชรแล้วก็จุดไฟเผา
ใช้น้ำตาเทียนหยดหลังบ้างละ
อกไข่ดิบใส่ปากตัวเองแล้วก็ไปคายใส่ปากเพื่อนบ้างล่ะ
นี่คุณผู้ชมฟังคุณมณฤดีเล่าแบบนี้เงยหน้ามองจอเลยนะ

อันนี้เป็นหนึ่งในท่า ประกอบ อันนี้กางมุ้ง
เป็นท่ากางมุ้งเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่เขากำลังรับน้องกันเนี่ยนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาเห็นพฤติกรรมก็ถ่ายเอาไว้แล้วอยากให้หน่วยงานไปตรวจสอบหน่อยเถอะนะคะ
นี่ค่ะเป็นคลิปวีดีโอที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้
ตอนที่กลุ่มวัยรุ่นกำลังทำกิจกรรมคล้ายการรับน้อง

มีรุ่นพี่สี่คนหนึ่งในนั้นสวมเสื้อของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัด
ขณะรุ่นน้องสี่คนเนี่ยซึ่งก็ถูกบังคับให้ถอดเสื้อ
จากนั้นรุ่นพี่คนนึงค่ะนำเทียนมาจุด
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ ไงนี่ไง อ่า นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเอาเทียนจุดนะเอาเทียนจุด
แล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงบนแผ่นหลัง
ระหว่างนั้นไม่ได้อยู่เฉยๆนะเนี่ยเนี่ยวิดพื้นไปด้วยค่ะ
วิดพื้นไปขณะที่เอาน้ำตาเทียนเนี่ยหยดใส่หลัง อันนี้นะ
นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการตอกไข่ดิบใส่ปาก แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ
แล้วก็คายใส่ปากเพื่อนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแบบเนี้ยคายต่อต่อต่อกันไป
แปลกไปกว่านั้นนะ ใช้สีสเปรย์จุดไฟเผาขนอวัยวะเพศอะค่ะ
โอ้โหชาวบ้านเขาเห็นแล้วแบบอยากให้ใครมาดูหน่อยเถอะ
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณท้ายซอยหนามแดงบางพลีค่ะ
ซอยสิบสี่อยู่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
จุดนี้เป็นที่รกร้างค่ะ ก่อนหน้านี้ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นมาละ
ประมาณสักสองสัปดาห์ก่อน มีวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาแอบทำกิจกรรมรับน้องแบบนี้แหละค่ะ
ชาวบ้านเห็นแล้วไม่สบายใจเลยจริงๆอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบเรื่องแล้วลงไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
ว่ามาทำอะไรกันแล้วมาจากสถาบันไหน โหดจริงๆรับน้องโหดมาก ค่ะ